คุณผู้ชมไหนๆพูดถึงพลเอกประวิตรเนี่ยก็ต้องพูดถึงพรรคพลังประชารัฐค่ะ
โดยเฉพาะท่าทีในการจะโหวตนายกให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย

ยังยืนยันนะว่าสี่สิบสอสอของพักเนี่ย
ยกมือโหวตให้แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยแน่นอน
เพราะเล็งเห็นแล้วว่าวันนี้เกิดปัญหาขึ้น
หากปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปอาจทำให้ประเทศถึงทางตัน
ครับก็เลยต้องการให้ปัญหาการเมืองมันคลายตัว
และตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพได้
โดยสี่สิบสสของพักก็จะหนุน
หนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะ

แต่ไม่ได้มีการเรียกร้องในการร่วมรัฐบาลครับ
แล้วก็ปฏิเสธกระแสข่าวงูเห่าด้วย
คือคนก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้ายกมือโหวตให้
จะมีการย้ายค่ายหรือเปล่าจะไปอยู่พักเพื่อไทยหรือเปล่า
คุณไผลลิกย้ำว่าสอสอทุกคนเข้าตามตรอกออกตามประตูคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้เนี่ย เอ๊พลเอกประวิตรรู้เรื่องหรือเปล่า
ปรากฏว่าคุณคุณไผ่ลิกบอกว่าเรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพรรคไม่ได้สั่งการนะ แต่พวกตนเนี่ยคุยกันไว้แล้วว่า อ่า

หรือไม่ เพราะจะกลายเป็นประเด็นที่สร้างปัญหาต่อการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฝั่งพักเพื่อไทยเองก็บอกว่า ไม่ได้มีเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาล

เจอพลเอกประยุทธ์ที่งานวันเกิดพลเอกประวิทย์ไม่ตอบใช่ไหม

ตามเมื่อวานขณะไปลงพื้นที่ที่สมุทรปราการนักข่าวยังตามไปถามเลยว่าคุยเรื่อง การเมืองกันหรือเปล่า ค่ะ
ในเรื่องของการแต่งตั้ง ที่เขาบอกไม่ให้มีการแต่งตั้งยกย้ายอะค่ะ มีระยะเวลาห่วงเวลาอยู่ จำกัดอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ เวลาก็ทำเอง เดินตามระดับ นี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หลังจากไปเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการพัฒนาพื้นยางและเฟอร์นิเจอร์ upcycle นะครับ
สนามกีฬาลานสเก็ตน้ำแข็ง ไอวิส International Training Center

ท่านปฏิเสธว่าไม่ได้คุยกันเรื่องการเมืองเลย
แล้วก็ไม่ตอบด้วยว่าสอสอรวมไทยสร้างชาติ
มาปรึกษาหาลือท่านหรือเปล่าหลังจากมีการส่งสัญญาณว่า
ถ้าเทียบเชิญมาก็อาจจะเข้าร่วมรัฐบาลนะ
แล้วก็ยังไม่เห็นไม่เห็นแถลงการที่ออกโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัย
นะครับที่ออกมาดักทางออกมาคล้ายแบบรู้นะรู้นะ
คืออย่าโยกย้ายข้าราชการนะ
ช่วงนี้เขาไม่โยกย้ายข้าราชการสำคัญสำคัญกันนะครับ
คือคุณผู้ชมครับโอ้โหปีนี้ผมไปดูแล้ว
มีน่าล่ะคุณภูมิธรรมถึงออกมาพูดเรื่องนี้ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ราชการระดับสูงผู้นำเหล่าทัพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดเกือบยี่สิบจังหวัดเกษียณอายุราชการครับ
มิน่าล่ะมิน่าล่ะคุณภูมิธรรมออกมาดักทางเอาไว้
ว่าอย่าโยกย้ายข้าราชการระดับสูงสำคัญนะในช่วงนี้นะ
ไม่ใช่แค่ดักทางเรื่องนี้อย่างเดียวนะพี่เบิร์ต
เพราะว่าทุกคนไม่มีใครไม่กลืนเลือด
ผมก็กลืนเลือดมาก
เราทำเนี่ยด้วยต้นทุนที่สูงพอสมควรถ้า